มาเบรกนี้นะคะมีเรื่องมาเตือนภัยกันหน่อย

แต่ทำไมกระโปรงของดิฉันเนี่ย
มันถึงเลอะลักษณะคล้ายฟองนม

เฮ้ยนี่มันคราบอสุจิคุณ
นี่ไงเลยบอกว่าเป็นภัยสังคมค่ะ
เธอใช้รถไฟฟ้าใต้ดินเส้นสุขุมวิทย์นะคะ

ใส่กระโปรงของเธอเลอะเทอะไปหมดเลย
ของประเทศไทยใจกลางกรุงเทพมหานคร

บอกว่าตัดสินใจไปแจ้งความกับตำรวจ
คือตอนแรกกะว่าจะปล่อยให้มันผ่านเลยไป
แต่เธอบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดปล่อยให้คนเยี่ยงนี้

นี่คือภัยสังคมอีกรูปแบบหนึ่ง
แล้วไอ้ผู้ชายคนนี้ก็ไม่รู้หรอกนะ
วันดีคืนดีมันจะไปสำเร็จความไคร่
สาดน้ำอสุจิใส่ใครอีกนะ นั่นไง ถ้าเกิดว่ามีการข่มขืนกันเกิดขึ้นฆ่ากันตายกันเกิดขึ้นมันจะ หรือหรือทำมากกว่านี้ไง เออ
เป็นปัญหาสังคมที่ลุกลามบานปลายนะคะผู้หญิงคนนี้นามสมมุติชื่อว่าคุณเออายุสามสิบปีค่ะเนี่ยค่ะ
ไปนั่งให้ปากคำกับตำรวจโรงพักลุมพินีนะคะ
คือตอนค่ำแล้วแหละที่เธอไปแจ้งความเมื่อวานนี้

ไปเจอกับชายโรคจิตสักประมาณเก้าโมงเช้า
คือรถไฟฟ้าใต้ดินย่านสุขุมวิทย์
ตอนนั้นเธอใส่หูฟังเพลง
แล้วก็ลักษณะคือรู้สึกว่าเหมือนมีคนมายืนด้านหลัง
หันไปอีกทีหนึ่งค่ะไปพบผู้ชายคนหนึ่ง
ยืนระยะประชิดเลยนะชิดมาก
ห่างกันเพียงก็คือขั้นบันไดหนึ่งขั้นนะคะ
ตอนนั้นเธอก็บอกว่าเอ๊ะคนมันก็ไม่ได้เยอะ

ทำไมถึงมาใกล้ตัวฉันได้ขนาดนี้ได้ยินเสียงผู้ชายคนนั้นเนี่ย สักพักหนึ่ง
ถูกรอปภเรียกตัวแต่เธอบอกว่าก็ไม่ได้หันไปมองนะ
จากนั้นเธอรีบไปทำงานเลยตัดสินใจเดินขึ้นไป
รีบไปขึ้นรถไฟฟ้าเพื่อไปทำงานต่อ กระทั่งมีพลเมืองดีค่ะ
เดินเข้ามาบอกหนูเหมือนมีคราบฟองนมติดอยู่ที่ก้นของหนู
บอกว่ารู้สึกแปลกใจแล้วนั่งคิดทบทวนย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนเช้าเลย
เอ๊ะเรากินกาแฟคาปูชิโน่ที่มันมีฟองนมเหรอ ก็ไม่ ไม่เลยนะเธอบอกว่าไม่ได้กิน มันเลอะหรือเปล่า เออ
แล้วเธอบอกว่าเอ๊ะหรือฉันไปนั่งตรงไหนที่บ้านที่มันมีลักษณะเลอะฟองนม
เธอบอกก็ไม่ตอนนั้นก็เริ่มสงสัยแล้วเอามือค่ะปาดไปแล้วก็ยกขึ้นมาดม
มาดมด้วยรู้เลยว่านี่มันคือคราบอสุจิ มันคือคราบอสุจิแล้วเธอย้อนกลับไปนึกถึงผู้ชายคนนั้นน่ะ
ที่มาอยู่ใกล้ๆเธอ นั่นแหละเธอบอกว่าอีตาคนนั้นแน่นอนเลยตอนแรกเนี่ยเธอบอกว่า
คือวิธีการแก้ปัญหาของเธอเนี่ยตอนนั้นนั่งคิดนะเอ๊ะหรือฉันควรที่จะเปลี่ยนที่ขึ้นรถไฟฟ้าไหม
แต่เธอบอกว่าไม่ดีกว่าเพราะการแก้ปัญหาเนี่ยมันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ
แล้วก็ไม่อยากให้เรื่องนี้ไปเกิดขึ้นกับผู้หญิงคนอื่นอีกที่ต้องอยู่ในสังคม
ด้วยความระแวดระวังกับภัยสังคมแล้วก็คนโรคจิตพวกนี้ เธอเลยตัดสินใจค่ะ ครับ
เธอเลยตัดสินใจเธอบอกว่าเราไม่ควรอยู่ด้วยความหวัดระแวงหรือใครก็ตาม
ไม่มีสิทธิ์มาสำเร็จความไคร่ใส่ร่างกายเราแบบนี้เพราะฉะนั้นตัดสินใจเลยค่ะ
ไปแจ้งความกับตำรวจ ทางตำรวจโรงพักลุมพินีนะคะก็เลยลงพื้นที่ไปขอดูกล้องวงจรปิด
ตามกฎหมายต่อไปนะคะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นเรื่องเตือนภัยนะคะภัยอีกหนึ่งรูปแบบของผู้หญิง
สมัยนี้ไม่ใช่ผู้หญิงอย่างเดียวหรอกผู้ชายบางคนก็เคยโดนนะลักษณะแบบนี้อาจจะไม่เป็นข่าวนะคะ
สุดท้ายแล้วไม่ใช่คาปูชิโน่นะ เป็นคราบอสุจิค่ะ อืม ไปทำที่บ้านเถอะค่ะจะไม่มีใครว่านะคะ ค่ะ